แม่ไอซ์อภิษฎาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วานนี้คลอดแล้วจ้ะคลอดลูกสาวคนแรกน้องเลอาเป็นที่เรียบ
ต้องขอต้อนรับแม่ไอเข้าสู่สมาคมคุณแม่ลูกอ่อนอย่างเป็นทางการ
เป็นภาพในห้องคลอดนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เผยโฉมหน้าลูกสาวให้เราได้เห็นกันด้วยค่ะ
นี่คือน้องเลอาลูกสาวคนแรกของไอซ์นะน่ารักมากคุณผู้ชมดูดิ
ผิวขาวจมูกพุ่งจมูกโด่งมาก คือต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่เราเห็นแล้วก็แฮปปี้ยิ้มตามไปด้วยเนาะเพราะเราก็ลุ้นตลอด
ตอนที่คุณแม่ไอเขาท้องใช่ไหมล่ะแล้วดูสีหน้านะคุณแม่ไอโอ้โหยิ้มแบบสดชื่นมาก
ฉันเข้าใจฟิลล์นี้เลยมันโล่งใจมันดีใจคุณผู้ชม

และนี่ไม่น่าเชื่อนะว่านี่คือหน้าของคนที่เพิ่งจะผ่านการคลอดลูกมา
สวยเป๊ะมากแล้วก็เต็มมากคือตอนที่ที่ฉันคลอดฉันจำได้แล้วติดขนตาสองชั้นยังไม่สวยเท่านี้เลย

ในคลิปเมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวลุ้นว่าอยากคลอดแบบธรรมชาติ
ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นไปตามที่คุณแม่เขาหวังไว้หรือเปล่า
แล้วภาพนี้นะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้าคุณพ่อเนาะ
แต่ก็เห็นใช่ไหมคะว่ามีแขนคุณพ่อเขาเนี่ยโอบลูกสาวอยู่ข้าง

เห็นหน้าเขาเฉยคือว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่เป็นโมเมนต์ที่มีความอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากจริงๆนะคะ
เอาล่ะไม่ให้เสียชื่อไทยรัฐของเราเรามีตัวเลขจากการคลอดลูกมาฝากค่ะ

น้องเลอาเกิดเมื่อวานนี้วันที่สิบเดือนหนึ่งปีหกหกไม่อยากจะบอกว่าเลขสวยมากจริงคุณผู้ชม

หรือว่าสองสามก็ได้ตามหน้าจอที่เขาเห็น
อ่าคุณผู้ชมกลับเลขหรือไม่กลับก็แล้วแต่เลยค่ะ
ส่วนน้ำหนักตัวน้องเลอาเมื่อกี้นี้ที่พี่แจ๊คบอกเลย สามจุดห้าสองห้า กิโลกรัม

ต้องบอกว่าเลขของน้องเลอาเนี่ยสวยทุกตัวเลยค่ะ
เบิ้ลเลขซ้ำเลขอะไรอะไรก็น่าซื้อไปหมด

ก็มีเพื่อนเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลย

หรือจะเป็นคุณแม่เอมมี่มรกฏเพื่อนซีอีกหนึ่งคน

อืม รวมไปถึงรุ่นน้องในสังกัดอย่างแซมมี่คาเวลก็โพสต์ภาพแสดงความยินดีด้วยเหมือนกันนะคะ มีหลายคนเลยนะคุณผู้ชมที่เข้ามาแสดงความยินดีใต้ภาพของคุณไอซ์อะในวงการบันเทิงนี้โอ้โหล้นหลาม พูด ชื่อไม่ หวาดไม่ไหวยายป๋อมแปมอย่าง เงี้ย คุณเจนนี่โอ้โหเยอะมากจริง ๆใช่ค่ะต้องบอกว่ายินดีกับคุณแม่ไอด้วยนะ อืม ทุก คน น่ะ เออ คุณ เจนนี่คุณมิ วคุณ เป้ย เออ ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงก็สุขภาพแข็งแรงทั้งคุณ แม่และคุณลูกนะคะ รอชมเลยรอชมคอนเทนต์น่ารักน่ารักกันได้เลยนะคะบันเทิงไทยรัฐพร้อมทำข่าวอืม
ลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่ไอซ์ตลอดเวลา จริงๆค่ะอุ้ยมันน่ารักจริงๆเนอะ อ๋อนี่เห็นนางบอกก่อนที่นางจะคลอดนะคะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าคลอดเสร็จปุ๊บนะคะ อีกประมาณ สองสาม เดือนเราจะออกอีเวนต์แล้วนะจ๊ะ อ๋อ พรีเซนเตอ ร์ จริงสวย ค่ะฮะ แต่เชื่อนะว่า จะแบบ ว่ากลับมาแบบ เป๊ะปังได้ไวนะเพราะคุณแม่เขา ดูแลตัวเองตอนระหว่างท้องอยู่ใช่แต่ตอนคุณไอซ์ท้องเนี่ยก็คือแขนขาไม่ได้ บวมเพิ่ม ขึ้นเลยแค่ท้องที่ใหญ่แล้วก็คือหน้าท้องก็คือแบบไม่ลายด้วยดูแลดี มาก ค่ะ เล็ก มากอืม นี่ไงถ่ายแบบ สวย อืมจริง ปัว้ มากคุณผู้ชมอะพูดถึง ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ ใช่เหมือนแบบมี แค่ท้องที่ ที่ท้อง ออกมาอย่าง เงี้ยแล้วผิวพรรณคือดี มากเนาะ โอแซ่บทุกสิ่ง